เกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
เกมต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกๆคือนักเรียน
พวกเขาจะมาร่วมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปไปหนึ่งวิ่งวิ่ง
มาเอาใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็กๆในแคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของเราจะมากันเป็นครอบครัวใหญ่เพราะจะมากันเป็นโรงเรียน
คุณครูและนักเรียนที่จะมาสู้เพื่อโรงเรียนของพวกเขาในวันนี้นะครับเดินทางไกลมาจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ทุกคนมาสู้เพื่อน้องชั้นอนุบาลได้เรียนในอาคารเรียนที่ปลอดภัย เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายไพศาลยันเจือชื่อเล่นชื่อมาร์ค
หนูชื่อเด็กหญิงปวีณาปาปา ผมชื่อเด็กชายเจียรายุทธเทศทอง
ชื่อเด็กหญิงเปมิกาเรืองสว่างค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบห้า วังไซติง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ครูที่นี่ใจดีค่ะแล้วก็ใส่ใจเด็กนักเรียนทุกคน
สิ่งแวดล้อมรอบๆก็ดีค่ะ มันก็ลงตัวดีค่ะ มีภูเขามี
สิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับก็จะเป็นทางด้านของตึกอนุบาลเลยครับ
เพราะว่ามันมีความสุดโทรมแล้วอะครับ
สีมันไม่สดใสเหมือนอาคารอื่นครับ
ตอนหนูเรียนอนุบาลมันก็ซุดโสมแล้วค่ะแต่ตอนนี้หนักกว่าค่ะ
คือมันผุแล้ว กลัวไม้มันจะหล่นลงมาแล้วแบบถ้าเผื่อน้องน้องเกิดอันตรายได้ค่ะ
ตอนที่ผมอยู่ตอนชั้นอนุบาลใช่ไหมครับ

ผมก็พบเจอกับขี้นกที่อยู่บนรองเท้าของผมครับ
แต่มันไม่ใช่ขี้นกที่เป็นแห้งนะครับ

แล้วผมก็ไปล้างแต่ก็ยังใส่ไม่ได้ครับ

มันนูนขึ้นมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
นำไปท่วนแบบหนูก็ไม่สามารถดำได้

บางคนก็เข้าแตกข้อศอกแตกอะไรประมาณนี้ครับ

ผมเล่น วิ่งเล่นกับเพื่อน ผมก็เตะเลยครับ เลือดออก

ก็คือหลังคาและฝ้าเพดาน
มันก็ส่งผลมาถึงพื้นข้างล่าง

น้ำขังยังก็ต่อเนื่องไปที่สี
เพราะสีเนี่ยมันมันลอกแล้วมันหลุดล่อน

กับเด็กที่จะต้องเรียนในตึกนั้น
ถ้าฝนตกในกลางคืน เช้ามาเนี่ยคุณครูต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้
เพราะมันเคยมีประสบการณ์คืองูมันหนีน้ำมันก็เข้าไปแอบในห้อง
แล้วก็ตะขาบเนี่ยมันก็จะมาจากรอยแตกเนี่ยมันก็คือเกิดปัญหา
ถ้าเด็กยังอยู่ในจุดที่ว่าอันตรายคุณพ่อคุณแม่เอามาฝากเราเลี้ยง
มันก็ไม่มีความสบายใจ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะหนูนั่งทานข้าวอยู่ที่โรงอาหารกับเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็อยู่ดีก็มีฝนตกลงมา ตกหนักเลยค่ะ
ตรงรางน้ำค่ะมันมีน้ำทะลักลงมา แล้วก็สาดเข้าในหน้าต่างของห้องหนูค่ะ
แล้วมันก็มีน้ำหยดจากหลังคาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ
ก็เลยพากันไปดูค่ะ เห็นน้ำมันหยดลงมา
ก็เลยช่วยกันหากระมังที่โรงอาหารนะคะ
เพื่อที่จะไปลองน้ำให้น้องๆไม่ให้น้องลื่นนะคะ
แล้วก็ช่วยกันเช็ดน้ำที่พื้นด้วยค่ะที่มันหยดลงมาก่อน
เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายกับน้องๆค่ะ
คือถ้าช่วงฝนตกน้ำจะขังขังมาก
คือถ้าเด็กเดินไม่ดีไม่ระวังลืม
มีวันหนึ่งค่ะที่หนูเอาเอกสารไปให้
คุณครูที่สอนน้องอนุบาลอยู่
และตอนนั้นฝนมันเพิ่งตกค่ะ แล้วพื้นมันเปียกหนูก็ได้ลื่นค่ะ
น้ำท่วมขังตะไคร่เกาะโดยเฉพาะหน้าฝนจะเกิดอันตรายตรงนี้มาก

เราโทษเขาไม่ได้คือสถานที่เราไม่เอื้ออำนวยตรงนั้น
หนูเลยอยากได้พื้นใหม่ให้น้องค่ะ
เพื่อจะได้ให้น้องไม่เกิดอุบัติเหตุอีกค่ะ
คุณครูให้นักเรียนทุกคนบำเพ็ญประโยชน์ให้โรงเรียนครับ
ผมเลือกที่จะทำที่อาคารอนุบาลครับ
คือกวาดหยักย่ายรอบอาคารด้านนอกตั้งแต่ชายคากระจก
แต่พอมาถึงฝาผนังผมก็เอาไม้กวาดจากแก้กวาดตามปกติครับ
แต่พบว่ามันมีสีครับผงสีแผ่นสีมันหลุดร่วงลงมาด้วยครับ
และที่สำคัญนะครับมันล่วงลงมาใส่ตาผมครับ
มันเหมือนแมลงต่อยตาครับมันเข้าไปข้างในเลยครับ
ตกใจครับว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
ส่วนกำแพงมันก็เริ่มเอียงแล้วครับมันก็เริ่มมีความซุดโทรม
มันก็ใกล้จะพังแล้วครับและเป็นจุดที่น้องต้องใช้แปลงฟันกันทุกเที่ยงเลยครับ
แล้วถ้าน้องเขาไปยืนพิงมากอะครับมันอาจจะถล่มทับตัวน้องก็ได้ครับ

ถ้าเราได้ปรับปรุงอาคารอนุบาลครูคิดว่าหนึ่งความสดชื่น
แล้วผู้ปกครองมาเห็นก็อยากจะฝากลูกหลานไว้กับเรา
แล้วเด็กและคุณครูก็เกิดความปลอดภัยในชีวิต

ถ้าได้อาคารที่สีสดใสแล้วสำหรับหนูหนูคิดว่าดีค่ะ

จะช่วยให้น้องมีความสุขเรียนหรือทำกิจกรรมอย่างสนุกค่ะ
แล้วก็สีมันจะได้ไม่ไปหลุดใส่ตาน้องๆเหมือนผมครับ
น้องก็จะได้มีที่แปลงฟันสะดวกสบายขึ้น
มันจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆรุ่นต่อๆไปด้วยค่ะ
ผมจะดูแลรักษาอย่างดีเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ยาวนานที่สุดครับ
พี่จะเล่นเกมอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้อาคารเรียนใหม่

หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะเอาพื้นกระเบื้องมาให้น้อง
ไม่ว่าเกมจะยากสักแค่ไหนพี่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อน้องๆครับ
พี่เต็มที่เพื่ออาคารใหม่ของน้องครับ
หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจทำกิจกรรมให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะปรับปรุงหลังคาให้น้องๆใหม่ จะได้ไม่เป็นอันตรายกับน้องๆค่ะ
และขอต้อนรับโรงเรียนนะครับไทยรัฐวิทยาวังไซติ่งจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับ

ปัญหาที่เราเจอกันเลยปัญหาทางโรงเรียนเลยเจอหนักเลยคืออะไรครับครูน้อย
คือพื้นกระเบื้องไม่เสมอกันแล้วก็เชิงชายหลังคา มันแตกทำให้นกเข้าไปอาศัยอยู่
เหรอครูวัด ใช่ครับผมนกเนี่ย

นกพิราบเป็นเป็นนกที่ชอบมาอาศัยอยู่ที่เดิมๆถ่ายที่เดิมๆแล้วก็เวลาเขามาอยู่เนี่ยก็จะมีลูกเขาอยู่ด้วย ก็จะมี
นกมีขี้นกถ่ายเด็กก็จะบางคนที่เขาแพ้ครับก็จะมีผื่นขึ้น แล้วก็ได้ได้กลิ่นของมูลนกด้วยครับ

หน้าอาคารเรียนของน้องก็จะเป็นแบบพื้นมันไม่เสมอกันนะคะ
ทำให้มันเป็นรอยแตกทำให้สัตว์มีพิษมันมาอยู่
เวลาฝนมันอยู่ตามร่องใช่ค่ะเวลาฝนตกก็คือน้ำมันก็จะขัง
เวลาเด็กทำกิจกรรมหน้าฝนก็จะต้องอยู่ในห้องห้ามออกมา
คือถ้าออกมาก็คือเด็กก็จะลื่นนะคะ
เวลาทำกิจกรรมก็บางถ้าฝนตกก็ต้องหยุดไป
อย่างเช่นแปลงฟันหนึ่งเพราะว่ายืนไม่ได้
เพราะฝนมันกระเซ็นมันไหล ชายคาก็พังค่ะ
ครูเห็นบอกว่ากำแพงผมตรงที่เด็กแปลงฟันนะลูกใครน้องเต๋าเหรอ

ตอนนี้กำแพงแล้วมันเป็นยังไงลูกสภาพ
ตอนนี้มันมันแตกแล้วครับมันแปลงฟันไม่ได้แล้วครับ
เรากลัวอะไรรู้ป่ะไม่รู้หรอกนะว่าปูนเนี่ยมันจะซุดลงไปเมื่อไหร่
เห็นเด็กยืนแล้วก็พิงกำแพงกันอยู่อย่างนี้
ถ้าผลัวลงไปแล้วก็ปูนตำหน้าแล้วเรียบร้อยเลย เคยมีเหตุการณ์นี้ไหม
สิครับ มีครับ มีเหรอ อ้าว

ตอนนั้นผมเดินผ่าน เวลาที่น้องๆกำลังแปรงฟันครับ
แล้วทีนี้น้องเขาแปลงฟันน้องเขาก็ต้องเอ็นตัวไปข้างหน้าครับ
แล้วทีนี้ปูนมันก็แตกล้มลงไปกับตัวน้องเลยครับ
แล้วผมก็จับตัวน้องไปที่ห้องพยาบาลครับ

ก็ได้หัวน้องโนแล้วก็แข้งขาถลอกครับ

จริงครูว่ามีอะไรอีกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับอาคารนี้

ถ้าเด็กไม่ระวังหรือวิ่งก็สะดุดล้มได้
แต่นี่เด็กที่ตอนนี้ที่เท้าเล็กกลัวมากเลยครู

ยังไม่ทันได้ครูยังพูดไม่จบเลย
ก็ผลักร้องหัวเข่านี่แตก
บางทีก็เล็บอย่างที่เห็นเลยค่ะ
เด็กก็ชอบไปแอบเอาตัวไปถู
บางทีกระโปรงก็จะขาวโพน บางทีก็ เป็นผื่นอาจจะแพ้สีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
มังกรเห็นบอกช่วยเนี่ยขวาดจากย่ายเหรอ?

ทำความสะอาดทำไมเลือกต้องไปทำชอบไปทำความสะอาดตรงนั้น
ว่ามันสูงครับผมคิดว่าน้องๆน่าจะทำไม่ถึงครับผมเลยเลือกทำครับ
แล้วมังกรมันเกิดอะไรขึ้นลูกที่หนูไปกวาดจากย่ายวันนั้นอะ
หนูนำเอกสารไปให้ครูที่สอนน้องอนุบาลเซ็นใช่ไหมคะ
แล้วด้วยความที่ฝนมันตกแล้วแต่ตอนนั้นมันหยุดตกแล้ว
แล้วน้ำมันขังค่ะเพราะพื้นมันไม่เท่ากันค่ะ
แล้วหนูก็วิ่งไป มันก็เร็วมากค่ะ แล้วหนูก็ลื่นค่ะ
แล้วเอกสารที่จะไปให้ครูเซ็นมันก็ ปิวโดนน้ำเปียกหมดเลยค่ะ

มันก็ก้นข้างซ้ายเจ็บค่ะมันต้องเดินแบบว่าใช้ข้างขวาพยุงค่ะ
และตอนนั่งต้องใช้ก้นข้างขวาลงก่อนก้นข้างซ้ายค่ะ
แล้วก็เห็นเด็กเด็กกำลังเรียนกันอยู่ไอ้น้องน้องเด็กโตอะลูก
วันนั้นหนูก็คงไม่ต้องเรียนกันสิที่เอาขันอะไรมาลองน้ำฝนกันนั่นน่ะ

และที่ตรงนั้นคือที่สำหรับ เป็นห้องอะไรเด็กทำอะไรกันในห้องพื้นที่นั้น นอน
ห้องนอนค่ะแล้วก็เรียนด้วยเพราะอีกห้องนึงน้ำมันซึม
ถ้าหน้าฝนนี้จะไม่ให้เด็กเข้าไปเพราะว่าไม่รู้ว่าสายไฟมันข้างบนมันจะรั่วช็อตพัดลมหรือเปล่า
เราก็จะไม่ให้เด็กเข้าไปห้องนั้นก็จะให้เรียนห้องเดียวอยู่รวมกันนะคะ คุณครูแล้วอย่างวันนั้น

หนังทางเดินหายใจอะไรประมาณนี้ครับ
ครูรู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นเด็กต้องเรียนแบบอาคารซุดโทรมแบบนี้ครู?

หน้าฝนก็ทำไม่ได้เลย
บางทีโดนละอองฝนเยอะก็เป็นหวัด
เราก็สงสารคือเด็กบางทีผู้ปกครอง
ก็อยากจะดูแลให้มันดีที่สุด
ไม่อยากให้เกิดอันตรายอะไรกับเขาเลย
มีค่ะอย่างสมมุติของครูน้อยที่รอยแตก
แล้วก็ให้พะโลงและคุณครูหลายหลายท่านช่วยกัน
อย่างน้อยก็ป้องกันสัตว์มีพิษที่มาแอบมาอาศัยอยู่

เราก็ทำให้เป็นใช้ได้ในชั่วคราวระยะหนึ่งเท่านั้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายซ้ำอีก
ส่วนหลังคานี่เราก็สุดความสามารถที่จะ ไป
เพราะมันไม่มีทุนทรัพย์จริงมันต้องซ่อมแซมแล้วใช่ไหมครับ

กลัวเนอะกลัวไหมเด็กกลัว
แต่เห็นไอ้รุ่นพี่ครูชื่นใจนะกับลูกศิษย์ครูอะ
โถเห็นครูขวัญอะไรต่ออะไรก็วิ่งกันเข้ามา
เลยมาช่วยครูขาครูครับผมช่วยอะไรอย่างเงี้

ได้ทุนตามเป้าหมายที่ครูตั้งใจเอาไว้

ไปทำอะไรกับอาคารนี้ครับครู

ส่วนที่จะต้องสร้างความปลอดภัยให้ลูกศิษย์เรา
แล้วก็สร้างความไว้วางใจกับผู้ปกครอง
ให้นำลูกหลานมาอยู่กับเราแล้วเกิดความสบายใจ
แล้วก็เขาก็จะคลายกังวลว่าลูกเราอยู่กับครูอย่างปลอดภัย
อยากทำตรงนั้นให้กับเด็กของเราค่ะ

ก็จะได้ซ่อมแซมหลังคาเลยเป็นอันดับแรกนะครับ
แล้วก็พื้นพื้นที่เด็กใช้ทำกิจกรรมครับ
แล้วก็ทำสีใหม่ให้กับโรงเรียนของเราครับผม

ลูกเราลูกเขาเวลาฝากกลับไว้กับคุณครู
ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับว่า
โรงเรียนเปรียบเหมือนบ้านหลังที่สอง
เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านเนี่ยต้องมีความปลอดภัย
นะครับนอกจากเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับเด็กแล้วเนี่ย
บางทีเนี่ยเนอะลูกเด็กเล็กด้วยบางทีเขาก็สนด้วยวัยของเขา
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะคุณครูและเด็กนะครับจะมาสู้เพื่อโรงเรียนของพวกเขานะครับ
ทุกคนวันนี้เราต้องทำเพื่อโรงเรียนของเรานะครับ

โอ้โห มังกรลูก ครูน้อยปิดหูไม่ทันลูก

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับกับการตอบโจทย์สี่ข้อในช่วงหน้านะครับ

คุณผู้ชมครับเมื่อเด็กได้เรียนในอาคารเรียนที่ปลอดภัย
คุณครูและผู้ปกครองก็อุ่นใจ
ช่วงหน้าเรามาช่วยกันลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าจากจังหวัดประจวบคิริขัน
ให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อทุนสำหรับซ่อมแซมอาคารเรียนชั้นอนุบาลในเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษ
โรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญของครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์

เพื่อทุนปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล
ด้วยการตอบโจทย์คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล สี่หมื่น บาท
ตอบถูกสองข้อรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล แปดหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาลไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่น
เอาจริงนะคุณครูนะ

เชียร์ลูกหลานกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
คือเป็นกำลังใจจริงครูครับ
แล้วเราอยากให้ได้ทุนไปปรับปรุงอาคารจริงนะ
ด้วยเห็นแล้วล่ะว่าความยากลำบากของน้องนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องสู้ให้สุดใจนะครับ
เพราะว่าเรามาทำเพื่อโรงเรียนของเราด้วยนะครับ
ในวันนี้ทั้งสี่ท่านพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วขอเชิญครูวัดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ครูครับสมาธิดีนะครับ

ปรับให้เข้ากับครูและนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับ
เพียงแต่ครูวางเรื่องให้ถูก
เท่านั้นเองผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าครูวัดมั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
เรื่องที่สองเกมประคองลูกโป่ง
เรื่องที่สามเกมโบลิ่งฟุตบอล
เรื่องที่สี่แซคชุมแพร
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป ห้า
เรื่องที่หนึ่งครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าครับ
เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบห้า
ครูสอนที่นี่มากี่ปีแล้วครับ

มีป้ายการล้างมืออยู่ที่บริเวณไหนของโรงเรียนนะครับ
ติดไว้บริเวณโรงอาหารครับ
ป้ายนี้บอกการล้างมือถึงเจ็ดขั้นตอนใช่ป่ะ

มีวิธีการสอนการล้างมือนะโดยใช้

ได้ ใช่ไหมคุณครู เช่นป้ายที่หนึ่งปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำอันนี้ก็คือสัตว์นะครับ ครับ อ๋อ

คำถามเราอยู่ที่ป้ายนี้แหละครับ

สำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดคือการล้างมือในขั้นตอนที่สี่
ตัวเลือกที่หนึ่งเต่าถอดกระดอง
ตัวเลือกที่สองนกโบยบิน
ตัวเลือกที่สามหนวดปลาหมึก
ตัวเลือกที่สี่หอยมุดดิน

ขอตอบข้อที่สี่ครับหอยมุดดินครับ
ที่สี่หอยมุดดินครับ ครูครับครูยังไม่หมดหน้าที่ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องปลายแล้วครูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปลายครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเกมประคองลูกโป่ง

แซคชุมแพรภาษาไทยระดับชั้นป.
ภาษาไทยระดับชั้นป ห้าครับผม

ขอเชิญน้องปลายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ

เพราะมันง่ายค่ะ
แต่ทำไมน้องปลายว่าภาษาไทยเรียนง่ายล่ะลูก

ชอบได้หมด

รู้จักมาตราตัวสะกดไหม

แม่กงอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างเออแม่กง

งงอะงงค่ะ

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มาตราตัวสะกดแม่ใด
มีรูปพยัญชนะที่ใช้สะกดมากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งแม่กบ
ตัวเลือกที่สองแม่กด
ตัวเลือกที่สามแม่กล
ตัวเลือกที่สี่แม่กบ
หนูศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
หนูได้เกรดสี่กับวิชาภาษาไทยมาหลายปีค่ะ
ได้ยินเจอข้อนี้แล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากเลย

ตัวเลือกที่สองแม่กดครับ

น้องปลายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้มังกรขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเกมประคองลูกโป่ง

ขอเชิญมังกรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ประคองลูกโป่งเป็นเกมนะลูกนะ

วันนี้ทางรายการจะมีเกมเกี่ยวกับลูกโป่งเหมือนกันนะครับ
แต่ต้องอาศัยความสนิทสนมและความสามัคคี

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีผ้าปิดตาไว้ให้ด้วยเพื่อความสนุก

ครบตามจำนวนที่เรากำหนดไว้แล้วปั๊บ
เกมนี้อาจจะมีเวลากำหนดด้วยนะครับ

เฮ้ยเล่นคนเดียวเหอะ อ้าวผู้ที่จะร่วมเล่นเกมกับ
น้องมังกรเชิญด้านหน้าเวทีครับ
โจทย์และกฎิกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จับคู่ประคองลูกโป่งลงตะก้าจำนวนสี่ลูกภายในเวลาสามนาที

ผมเคยเล่นเกมที่เกี่ยวกับลูกโป่งมาแล้วครับ
ในวันเด็กและวันกีฬาสีครับ
โจทย์ในวันนี้ผมคิดว่ามันท้าทายกับผม
มาก ผมจะทำให้เต็มที่ครับ

เออ เออหมุนไปลูก

หันหน้าทางนี้พี่หมอ

ลูกบอลวิ่งมา
อยู่ตรงหน้าเนี่ย
เออ ไปหลัง ไปหลัง ไปหลังเออเออซ้าย

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่มาด้านขวามาด้านขวา

ไป ทางเดิมทางเดิ

ไป ไป

เดินหน้าไปเลยเดินหน้าเดินหน้าเอา เออเดินหน้า ไปอีกไปเลย ไป

ก่อน นี่

ครับลูก

ตอนนี้เหลือด้วยกัน

พี่เต๋า

ครับมันบอก มาเชิญครับ
ลูก แล้วใครอีกใครอีกให้อีกคนนึง ไอออน
ไอ้กรมาไอ้กร มังกรครับลูกมา
และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เตะลูกบอลให้โดนขวดน้ำล้มสิบห้าขวดภายในเวลาสามนาที

ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าท้าทายมากเลยครับ

มีสี่

ขอบคุณครับ

เตะขวาเตะขวา
ใจเย็น

จริงแล้วด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ

ครูและนักเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
จากจังหวัดประจวบคีขันจะรับ
ทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล

บ เกมต่อชีวิต และนี่คือวินาทีสำคัญของ
ครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล
ด้วยการตอบโจทย์คำถามให้ถูกต้อง

รับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล
ตอบถูกสองข้อ
รับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาล
ตอบถูกสามข้อ

หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ไปเลยถึงหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ

ภาษาไทยระดับชั้นปห้าครับ

มีวันหนึ่งค่ะที่หนูเอาเอกสารไปให้คุณครูที่สอนน้องอนุบาลอยู่
แล้วตอนนั้นฝนมันเพิ่งตกค่ะแล้วพื้นมันเปียกหนูก็ได้ลื่นค่ะ

หนูเลยอยากได้พื้นใหม่ให้น้องค่ะ
เพื่อจะได้ให้น้องไม่เกิดอุบัติเหตุอีกค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือมาตราตัวสะกดแม่ใดมีรูปพยัญชนะที่ใช้สะกดมากที่สุด

ถูก
ถูก
กฎคือมาตราตัวสะกดที่มีรูปพยานชนะที่ใช้สะกดมากที่สุด
ทำไปได้แล้วครับคุณผู้ชมครับหนึ่งข้อครับ
รับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาลไปเลยครับ

จากเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าครับ

อันดับแรกนะครับซ่อมแซมหลังคาเลย
แล้วก็พื้นพื้นที่เด็กใช้ทำกิจกรรมครับ
แล้วก็ทำสีใหม่ให้กับโรงเรียนของเราครับผม
เพื่อเด็กอนุบาลของโรงเรียนเราครับ

ตัวเลือกใดคือการล้างมือในขั้นตอนที่สี่

รู้ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
กำลังเชียร์อยู่นะครับด้วยความน่ารักของ

อยมุดดินคือการล้างมือในขั้นตอนที่สี่นะครับตามรูปภาพนะครับ
หอยมุดดินนี่ก็คือการใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ

นี่นะครับมันก็เป็นท่าจำเนอะของเด็กนะครับ

ถูกไปแล้วสองข้อครับเพราะฉะนั้นรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาลไปเลยครับในข้อสอง แปดหมื่นบาท จากสองข้อที่เหลือนี้ผมไม่อยากให้พลาดแม้แต่ข้อเดียว
ข้อที่เหลือนี้นะครับข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับคือเรื่องเกมประคองลูกโป่งครับ นักเรียนทุกคนบำ
เป็นประโยชน์ให้โรงเรียนครับกวาดจากย่ายรอบอาคารด้านนอกแต่พอมาถึงฝาผนังผมก็เอาไม้กวาด
กวาดตามปกติครับแต่พบว่ามันมี
มันหลุดล่วงลงมาด้วยครับล่วงลงมาใส่ตาผมครับมันเหมือนแมลง

มาลุ้นกันครับจากเรื่องสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือเรื่องเกมโบลิ่งฟุตบอลครับ
หรือไม่ได้ครับ ได้ ได้
ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ
ครอบครัวไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
พิชิตโจทย์คำถามไปได้ทั้งหมด
ข้อเพราะฉะนั้นรับทุนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนชั้นอนุบาลไปเลย
แสนแปดหมื่นบาท
และผู้สนับสนุนใจดีที่สุด
ฮอตต้าเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป
ที่สนับสนุนทุนสำหรับซ่อมแซมอาคารเรียนสำหรับเด็กชั้นอนุบาล
ให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
จากจังหวัดประจวบคิริขัน
มูลค่าทั้งสิ้นไม่น้อยเลยครับ
แสนแปดหมื่นบาท

ก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนโดยตรง

ก็สามารถร่วมบริจาคให้กับมูลนิ

วิทยาทั่วประเทศไทยได้นะครับ

ดีใจด้วย ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
น้ำมันพืชตราเกษร

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูได้ไปกู้เงินนอกระบบมาค่ะ

ก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ
รู้สึกแย่แล้วก็สงสารแม่ด้วยค่ะ
จัดชุดไก่ปิ้งหมูปิ้งและข้าวเหนียว
ตามคำสั่งซื้อจำนวนสิบห้าชุด

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมต่อชีวิต